ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
นักเรียนชายวัยสิบหกปีจนเขาบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ก่อคดีแบบโอ้โหไม่ซ้ำเลย
สุดท้ายแล้วตำรวจไปควบคุมตัวได้นะ

แล้วปล่อยให้เขาไปก่อเหตุในห้องขังได้ยังไง

เขาถูกซ้อมตายในห้องขังของสถานีตำรวจ
นะฮะแต่ไล่เรื่องต้นเหตุก่อนนะครับ
เอาน้องนักเรียนชายวัยสิบหกปีก่อนนะครับ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
ขอให้ช่วยตรวจสอบดูคดีของลูกชายให้หน่อยนะ
ลูกชายอายุสิบหกปี อยู่ชั้นมสี่
เรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่กรุงเทพ
เอาเป็นว่าเราเรียกว่าน้องอาร์มก็แล้วกันนะครับ
พ่อบอกว่าเมื่อยี่สิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
ลูกชายถูกนายนิวัฒน์เทพแก้วหรือในต้องอายุสามสิบปีทำร้ายร่างกาย
คนนี้ครับ ทำร้ายด้วยการใช้มีดฟันที่แขนขวา
ฟันไปห้าแผลเส้นเอ็นที่แขนขวาขาดทั้งหมด
นี่นะฮะ เด็กหนุ่มวัยสิบหกปีอยู่ชั้นมสี่ตอนนี้เส้นเอ็นที่แขนขวาขาดทั้งหมด
กระดูกนี่ร้าวนะฮะนิ้วก้อยนิ้วโป้ง

ตามปกติแน่หมอบอกแขนซ้ายยังมีแผลกระดูกร้าวอีก
ศีรษะเนี่ยมีร่องรอยถูกทำร้าย ถูกฟันอีกสี่แผล
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนที่ลูกชายนอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ในเปรย์ที่แขวนอยู่ที่บ้านยาย
ในพื้นที่ตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
แต่ช่วงนี้ปิดเทอมไง ลูกก็เรียนม สี่ ปิดเทอมก็กลับมาบ้านที่ขอนแก่น ตอนนี้ น้องอาร์ม ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ที่ขอนแก่นนะฮะที่อำเภอเมือง พ่อบอกว่า พ่อกับแม่เนี่ยนะมีอาชีพติดตั้งผ้าม่าน
ช่วงปิดเทอมเนี่ยก็ต้องออกไปทำงานนะครับแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดสิบเก้าระบาดด้วย
ก็เลยให้ลูกชายเนี่ยอยู่ที่บ้านที่บ้านยายในอำเภอน้ำพองที่ขอนแก่นนะฮะ
เกิดเหตุร้ายขึ้นกับลูกชายเมื่อช่วงเที่ยงยี่สิบเอ็ดมีนาคมไม่กี่วันนี้เองครับท่านผู้ชมครับ
น้องอาร์มถูกนายนิวัฒน์บ้านอยู่ใกล้กันนะนายนิวัฒน์เนี่ยมีบ้านอยู่ใกล้กับบ้านของยาย มาทำร้ายด้วยมีด
ตอนนั้นอามนอนเล่นเปรย์นอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ในเปรย์ที่แขวนอยู่หน้าบ้าน พอถูกฟันอะไรเข้าไปอามก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้น
เพราะว่ายายกับตาไม่อยู่บ้านไปเลี้ยงวัวที่นา ส่วนคนก่อเหตุคือนายนิวัฒน์เทพแก้วหรือนายต้อง อายุสามสิบปีเพื่อนบ้านใกล้ๆเนี่ยก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป

โอ้โหเราได้เห็นเรื่องนี้แล้วเราแบบ
เห็นภาพเห็นบาดแผลของน้องอาร์มนะ

โอ้นี่มันเรื่องใหญ่นะ ถ้าคิดถึงอนาคตของเด็กหนุ่มสักคนนึงนะ คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ
บ้านอยู่ที่บ้านดงเย็นตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
คือถ้าไปเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่าช่วงกลางวันเนี่ยฮะกลางวันนี้เงียบนะครับ
แต่ละหลังไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านนะฮะ ก็ไปเจอกับญาติของน้องอามนะครับ
เขาก็พาทีมข่าวของเราไปดูในบ้าน ที่บ้านยายของน้องอาร์มเนี่ย
ยังมีคราบเลือดไหลหยดเป็นทางยาวอยู่เลยอะทั่วพื้นบ้านเลยอะ
หน้าบ้านก็มีข้างบ้านก็มีหลังบ้านก็มีเพราะว่าตอนที่น้องอาร์มถูกฟันจนเจ็บแล้วก็พยายามวิ่งหนี
วิ่งหนีแล้วก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือ เห็นไหม โอ้โหดูคราบเลือดสิคะ ทำเป็นภาพขาวดำนะ
คุณเขียนมาสอนแขนขวานี่ห้าแผลเอ็นขาดหมดศีรษะอีกสี่
แขนซ้ายร่างกายนี่เต็มตัว น้องอาร์มเนี่ย ได้บอกเอาไว้นะครับ
อันนี้น้าของน้องอาร์มเล่าให้ฟังนะ น้าของน้องอาร์มบอกว่า
หลานเนี่ยก็เรียนอยู่กรุงเทพแต่ช่วงนี้ปิดเทอมด้วยโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
ก็เลยมาอยู่ที่บ้านยายมาอยู่ได้หนึ่งสัปดาห์แล้ว
ปกติก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกครับก็อยู่ที่บ้านยายพ่อกับแม่ก็ออกไปรับจ้าง
ทำผ้ามงผ้าม่านไม่ได้เอาลูกไปด้วย ก็จะนอนเล่นเกมอยู่ที่บ้าน
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ได้ออกไปไหนเพราะไม่ค่อยรู้จักใคร ค่ะ
วันเกิดเหตุอามนอนเล่นเกมอยู่ในเปรย์ที่หน้าบ้าน
คนก่อเหตุบ้านอยู่ใกล้ใกล้กันเดินมาเนี่ย
คือเดินมาเพื่อจะถามหาน้าที่ชื่อเค้ก ที่อยู่บ้านเดียวกับน้องอาม
ซึ่งน้องอาร์มบอกว่าก็ตอบกลับไปว่าไม่อยู่
หลังจากนั้นคนก่อเหตุใช้มีดฟันอามเลยฮะ โอ้โห
ก็ยกมือขึ้นป้องกันตัวทีนี้การที่ยกมือขึ้นก็เท่ากับว่า
มีดมันก็ฟันเข้าไปที่แขน โดนแขนเต็มเต็มเลย
แขนขวาเนี่ยห้าแผลเส้นเอ็นขาดทั้งหมดนะครับ
หลังจากนั้นอามก็ รีบวิ่งหนีฮะลงจากเปรย์วิ่งหนีเอาตัวรอด
แต่ทีนี้พอไปเนี่ยมันไปเจอทางตันแถวในบ้าน
บ้งหลังบ้านเนี่ยมันตันก็วิ่งต้องวิ่งย้อนฝากไปหน้าบ้าน
เพื่อร้องขอความช่วยเหลือระหว่างทางมันก็ถูก
คนร้ายมันก็ฟันแทงอะไรไปหมดอะนะฮะ
ซึ่งน้ายืนยันว่าน้องอาร์มกับคนก่อเหตุไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อน
เพราะอามเพิ่งมาอยู่ที่นี่แค่ประมาณสัปดาห์เดียว
ไม่รู้ว่านายนิวัฒน์ เทพแก้วหรือในต้องอายุสามสิบปีคนก่อเหตุเนี่ย
แค้นเคืองใจอะไรหลานชาย ถึงต้องมาทำขนาดนี้
มาปกติดีมาถามหาคนชื่อเค้กคือเป็นน้า
นะว่าเค้กอยู่ไหมครับเค้กไม่อยู่ก็ก็ใช้มีดอะ
มีดบางบางตอนนะครับพี่ฟันเลยฟันฟันน้องเขาเลยครับ
โดยไม่มีสาเหตุนะครับ เอ่อ ฟันทำไมอะ

ไม่รู้ว่ากดเครื่องอะไรกันก็เดินมาปกติ
น้องเขาเล่นเล่นเกมอยู่ตรงนี้ครับอู่ปกติใช่ครับ
โดยไม่มีเรื่องอะไรกันเลยครับ
เดินมาฟันเลยครับฟันโอ้โหประมาณสิบถึงยี่สิบทีได้ครับ
น้าอยู่ไหม ก็เลยว่าไม่อยู่ก็เลยฟันเลยครับตอนนี้

ใจที่ที่เป็นญาติกัน
ตกใจมากครับเห็นจุดน้ำตาไหลครับ
ไม่รู้ว่าเออปกติแกก็รู้จักกับบ้านนี้ดี
เนี่ยฮะน้าบอกเห็นบาดแผลของหลานชายแล้วน้ำตาไหล

เราเห็นเรายังโอ้โห จริงยังแบบโอ้โหสงสารอะ
คือถ้าพูดไม่เข้าหูมันก็เกินไปไม่ที่จะโดนอย่างนี้

ถ้าไม่ใช่มันก็มีอยู่แค่สองสาเหตุ
ไม่บ้าก็เมา แต่จะเป็นเพราะอะไร
เนี่ยนะเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา

เดินไปแค่นี้เห็นไหมยี่สิบเมตร

บ้านยายของน้องอาร์มกับบ้านคนก่อเหตุ
เดินไปแค่นี้ถึงแล้วนะฮะที่บ้านก็มีน้องชายของ
นายนิวัฒน์คนก่อเหตุอยู่นะครับพ่อกับแม่ไม่อยู่
น้องชายของนายนิวัฒน์บอกกับคุณภูริพัฒน์
ผู้สื่อข่าวของเราว่าปกติแล้วพี่ชายก็คือ
นายนิวัฒน์หรือว่าในต้อง ไม่ใช่คนไปหาเรื่องใครนะ
เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาอยู่ด้วยกันที่บ้าน
ไม่ค่อยคุยกันเลยจะคุยกันก็ตอนที่พ่อกับแม่
บอกให้ไปทำงานในบ้านทำงานอันนู้นอันนี้เท่านั้น
ส่วนตัวแล้ว พี่ชายเนี่ยเป็นคนที่ เวลามีอะไร
ถ้าใครไม่มาหาเรื่องก่อน ก็จะไม่ไปทำเขาก่อน
อันนี้น้องบอก อันนี้น้องเขาบอกนะ แต่ยอมรับว่าเพิ่งรู้ข่าวนี่แหละ
ว่าพี่ชายไปทำคนอื่นแบบไม่มีเหตุแบบนี้
ก็รู้สึกสงสารเด็กที่ถูกทำร้ายนะ แต่ก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้
ตามที่ผมรู้จักพี่ผมมานะครับ เวลามีบุญมีงานเนี่ย
ถ้าใครไม่มาหาเรื่องก่อนหรืออะไรไม่เลี่ยงก่อน
มันไม่ไปทำครับมันก็อยู่ส่วนของมันก็ตกใจครับ
เหนื่อยสงสารมันแต่ช่วยอะไรก็ไม่ได้หรอก

คือวันนี้ที่พ่อเข้ามา ร้องเรียนกับสื่อมวลชนเนี่ย
ก็เพื่อให้ช่วยตรวจสอบคดีเกรงว่าคดีจะไม่คืบหน้า
หรือว่าคดีจะไปจบแบบไหนอะไรยังไง
โดยเฉพาะการช่วยเหลือเยียวยาค่ะแต่ว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ท่านผู้ชมครับยังไงมันก็เป็นคดีอาญา
ทำร้ายเขาแบบนี้นายนิวัฒน์หรือในต้องคนก่อเหตุเนี่ย
พอก่อเหตุแทงแล้วก็ฟันน้องอาร์มจนบาดเจ็บสาหัสแล้วนะฮะ
หนีไปนะ พอหนีไปแล้วไปจี้ชิงรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งค่ะเพื่อขี่หนีโอ้โหสุดท้ายแล้วก็ไปหลบอยู่ที่บ้านญาติ
แล้วตำรวจไปตามจับได้นะฮะ ตำรวจในท้องที่คือสภ.น้ำพองที่จังหวัดขอนแก่น
จับได้เรียบร้อย คิดว่าจะจบใช่ไหม เออ อืม ค่ะ ก็ใส่ไว้ในห้องขัง
คนในครอบครัวบอกอะไรนะเขาไม่เคยหาเรื่องใครก่อน อ่าถ้าถ้าไม่มีใครทำเขาก่อน
แต่คุณผู้ชมคะพอเอาตัวไปอยู่ในห้องขังของสพน้ำพองเนี่ยครับ
มีผู้ที่อยู่ในห้องขังอีกคนนึง คนนี้เป็นพลทหารอายุยี่สิบสองปี ครับ
พอนายนิวัฒน์เข้าไปในห้องขังปุ๊บ ไปทำร้ายร่างกายเขาจนเขาเสียชีวิต
เหรอ นี่ นี่ค่ะ ถึงตายค่ะ อันนี้ถึงตายเลยเหรอ ตาย
พลทหารกฤตนรงศรีระพุทธาอายุยี่สิบสองปี เขาอยู่ในห้องขังเดียวกันกับนายนิวัฒน์
ครับ แล้วพลทหารนายเนี้ยเขาอยู่ในห้องขังด้วยข้อหาเล็กเล็กน้อยน้อย
ทางญาติบอกเหมือนกับตำรวจเรียกไปสงบสติอารมณ์เพราะทะเลาะกับญาตินิดหน่อย
อ่าตำรวจก็เลยอะล็อกตัวไว้ในห้องขังก็แล้วกันอืม
สุดท้ายไปเจอกับไอ้นายนิวัฒน์คนนี้ ทำร้ายเขาจนตายอะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะว่านายนิวัฒน์ทำอะไรเขานะครับ
คือนายนิวัฒน์เนี่ยนะพอเข้าไปในห้องขังปุ๊บ เอาเท้าเตะเสยปลายคางพลทหารกฤษณรงค์
จนเขาแน่นิ่งไปเลย แล้วก็กระทืบเขาซ้ำอีกหลายรอบเลย ครับ
แล้วก็ลากร่างของพลทหารกฤตนรงค์ไปทิ้งซ่วมในห้องขัง
แล้วตัวเองก็มานั่ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คืออะไรคือเป็นคนมีอาการทางจิตทางประสาทอะไรหรือเปล่า
ไปเจอเขาในห้องขังไม่ได้รู้จักเขามาก่อนหรือเมายายาบ้างยาบ้าอะไรหรือเปล่า
แล้วตำรวจไม่เห็นเหรอถ้ามีการทำร้ายร่างกายถึงขั้นเสียชีวิตในห้องขัง
ต้องมีเสียงดังนะใช่เสียงต้องดังนะทำไมไม่มีใครช่วย
ค่อยไล่ดูค่ะพี่สาวของพลทหารกฤตนรงค์บอกแบบนี้นะคะ
คือน้องชายถูกจับเข้าคุกเพราะว่าอยากจะให้สงบสติอารมณ์
หลังจากทะเลาะกับญาติข้อหาเล็กน้อยนิดหน่อยอะ
พี่สาวบอกว่าเมื่อวานไปเยี่ยมเอาข้าวไปให้กินก็ปกติดี
แล้วน้องชายแบ่งข้าวแบ่งขนมให้นายนิวัฒน์กินด้วยนะ

แต่พี่สาวของพลทหารกฤตนรงค์บอกว่า
ยังมองดูแล้วเอ๊ะมันแปลก
แปลกตรงที่นายนิวัฒน์อยู่ในห้องขังของสพน้ำพอง

แล้วนั่งยิ้มคนเดียวตลอดเวลา

กลับมาถึงบ้านบ่ายสองตำรวจโทรไปบอกว่าน้องชายถูกซ้อม
ในห้องขังของสพน้ำพองอะ อ่า

ถึงจะรู้ว่าน้องชายเสียชีวิตแล้ว

พอเข้าไปดูนายนิวัฒน์ถูกแยกไปอีกห้องนึงแล้ว

ยิ้มหัวเราะเหมือนสะใจเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

แล้วตำรวจที่อยู่ที่สพน้ำพอง ไม่เห็น ไม่ได้ยินอะไรเลยเหรอ

ทำไมปล่อยให้มีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันในห้องขังจนถึงขั้นเสียชีวิตแบบนี้

คุณผู้ชมคะมาตามเรื่องนี้ให้จบค่ะ
เรื่องที่นายนิวัฒน์เทพแก้วหรือในต้องอายุสามสิบปี
ไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายเด็กผู้ชายอายุสิบหกปี
ที่เขานอนเล่นอยู่บนเปรย์ในบ้านที่ขอนแก่นนะคะ

คือนายนิวัฒน์ไปถามหาน้าที่อยู่ที่บ้านนี่คือนายนิวัฒน์นะคะ
เด็กก็บอกน้าไม่อยู่เท่านั้นแหละเอามีดไปไล่ฟันเด็ก

โอ้โหเป็นแผลเวอะหวะเลยอะจนเด็กคือเจ็บหนักเลยนะคะเนี่ยนอนอยู่ในโรงพยาบาล
แล้วทางครอบครัวก็มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อกลัวคดีจะไม่คืบหน้า
คือตัวนายนิวัฒน์หลังก่อเหตุไปขโมยรถจักรยานยนต์เพื่อที่จะหนีด้วย

สุดท้ายถูกรวบตัวตำรวจสพน้ำพองนำตัวไปอยู่ในห้องขังที่โรงพัก
แล้วเขายังไปก่อเรื่องในห้องขังที่โรงพักต่อคุณผู้ชม
คือนายนิวัฒน์เนี่ยไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายพลทหารกฤตนรงค์ศรีพุทธาอายุยี่สิบสองปีที่อยู่ห้องขังเดียวกัน
ทำร้ายร่างกายถึงขั้นที่เขาเสียชีวิตคาห้องขังคุณผู้ชม
เตะปลายคางเขากระทืบเขาลากร่างเขาไปทิ้งในซ่วมของห้องขังอะ
แล้วตัวเองก็ไปนั่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พี่สาวของพลทหารกฤตนรงค์บอกแบบนี้นะคะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยไปเยี่ยมพลทหารกฤตนรงค์ คือเอาข้าวไปให้กิน
ก็ปกติดีแล้วน้องชายยังแบ่งข้าวแบ่งขนมให้นายนิวัฒน์กินนะตอนอยู่ในห้องขังเดียวกันอะ
แต่พี่สาวบอกว่ามองดูแล้วแปลกเพราะนายนิวัฒน์นั่งอยู่ในห้องขังนั่งยิ้มคนเดียวค่ะ
ยิ้มคนเดียวตลอดเลย พี่สาวบอกว่าก็กลับมาถึงบ้าน สักพักหนึ่งตำรวจโทรไปบอกว่าน้องชายโดนซ้อมในห้องขัง
พี่สาวก็รีบไปที่สพน้ำพองพอไปถึงถึงจะรู้ว่าน้องชายเสียชีวิตแล้ว ตอนนั้นเนี่ยตอนที่พี่สาวไปถึงที่สพน้ำพอง
นายนิวัฒน์ถูกแยกไปอีกห้องหนึ่งนะคะพี่สาวบอกว่าโอ้โหเสียใจหนักมากที่น้องชายเนี่ยพลทหารกฤษณรงค์ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตในห้องขังของโรงพัก ก็หันไปมองหน้านายนิวัฒน์นะ
นายนิวัฒน์หัวเราะค่ะ หัวเราะเหมือนกับสะใจอะ เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พี่สาวของพลทหารกฤตนรงค์บอกว่างงมากค่ะ ก็ต้องถามกับตำรวจสภ.น้ำพองด้วยอะว่าตอนเกิดเหตุตำรวจไม่เห็นไม่ได้ยินอะไรเลยเหรอ
ครับ สิบเวรกับตำรวจสภ.น้ำพองเขาบอกว่าช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงที่สิบเวรนั่งอยู่อีกฝ้าของห้องขังเขาบอกแบบนี้ แล้วก็มันเป็นห้องกระจกไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยตำรวจบอกแบบนี้ค่ะแต่พอไปดูกล้องวงจรปิดเห็นว่าตอนที่ผู้ตายนั่งกินข้าว เห็นว่านายนิวัฒน์เดินไปเตะเสยปลายคางจนหงายหลังและสลบคาที่แล้วนายนิวัฒน์กระทืบซ้ำจนพลทหารกฤษณรงค์แน่นิ่งแล้วก็หามร่างโยนไปไว้ที่ส้วมในห้องขัง ตำรวจบอกว่ากล้องวงจรปิดเห็นชัดเลยว่านายนิวัฒน์ก่อเหตุแบบนี้ ตำรวจบอกว่าเอา
ให้ผู้ต้องขังกินแล้วก็เดินมานั่งหน้าห้องมันเป็นห้องกระจก พอมานั่งหน้าห้องได้แค่สิบนาทีแล้วเดินย้อนไปตรวจอีกรอบเห็นนายนิวัฒน์แต่ไม่เห็นผู้ตาย
พอถามนายนิวัฒน์ว่าผู้ตายอยู่ไหนนายนิวัฒน์บอกว่าก็ไปดูที่ซ่วมสิพอไปดูที่ซ่วมอ้าวเขาตายอะแล้วนอนอยู่ตรงซ่วมอะค่ะ
ใจหนูว่าตำรวจไปไหนหนูก็พยายามถามเพื่อนหนูก็พูดแบบเอาแล้วส่งโรงพยาบาลยังคุณตำรวจก็ไม่ตอบแล้วส่งโรงพยาบาลยังแล้วทำอะไรยังไง หายใจอยู่ไหมแกก็แบบรีบมารีบมามาตอนนี้หนูก็แบบเออก็ทำใจไปแล้วแหละหนูกับเพื่อนร้องไห้แล้วเขาก็มองหนูกับเพื่อนแล้วเขาก็แบบหัวเราะแบบยิ้มมีความสุข ใช่ค่ะ ที่ที่อยู่ห้องขังอีก
ไม่ได้ยินค่ะ เพราะว่านั่งอยู่ในห้องกระจกคนละมุมกับห้องขังอะค่ะ ญาติของพลทหารกฤษณรงค์ก็เลยบอกว่าตอนนี้ญาติเสียใจมากนะคะเพราะว่าที่ให้ตำรวจมาควบคุมตัวไปเพราะว่าอยากจะให้ไปสงบสติอารมณ์ไม่ได้คิดว่าให้ไปตายอะค่ะ ทุกคนงงตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นพลทหารกฤษณรงค์อยู่ในห้องครับ อืมขังของโรงพักแท้ๆ ครับ
ก็อยู่บนโรงพักแท้ทำไมถึงมาเกิดเหตุแบบนี้ทำไมตำรวจไม่มาช่วย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากตำรวจแม้แต่คนเดียวนะคะทางญาติของพลทหารกฤษณรงค์บอก โอ้แต่อย่างนี้ไม่ได้ฮะ จะบอกไม่ได้ยินอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผู้ที่ทำหน้าที่ในการอ่าเป็นผู้ที่อยู่เวรเฝ้าห้องคุมตัวผู้ต้องหาใช่ไหมอืมในสถานีตำรวจเนี่ยคุณต้องเห็นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ว่ามีกล้องวงจรปิดแล้วแล้วก็อะไรก็ได้แล้วค่ะคุณต้องได้ยินแล้วก็เห็นแล้วก็รู้ความเคลื่อนไหวทุกอย่างว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรที่อ่ามัน
มีคนถูกควบคุมตัวตั้งหลายคนน่ะ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครไปก่อคดีอะไรกันมา มารวมตัวกันคือตำรวจต้องเฝ้าดูนะ ใช่คุณจะบอกอะก็ข้างในมีกล้องวงจรปิดแล้วผมก็ปิดประตูกระจกแล้วผมไม่ได้ยินแล้วไม่ได้นี่เขาตายนะฮะ แล้วญาติเขาแค่ว่าโอ้โหเนี่ยเขา เอาไปสงบสติอารมณ์หน่อยเอาจับมาใส่ห้องขังอ้าวมาดูอีกทีเอาตาย เขาตายเลยค่ะ เนี่ยทีมข่าวของเราเนี่ยไปถามตำรวจให้เลย ไปที่สภ.อืม ครับ น้ำพองเลย นี่นะคะไปถามข้อเท็จจริงเรื่องนี้
ผู้บังคับบัญชาจากตำรวจที่อยู่ที่นั่นครับแต่ไม่มีตำรวจให้ข้อมูลอะไรไม่มีใครเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเลยอะค่ะแม้กระทั่งผู้กำกับที่ถูกย้ายไปช่วยราชการก็ไม่ยอมลงมาเจอนักข่าวของเราห้องขังที่เกิดเหตุนะคะทีมข่าวของเราพยายามสังเกตดูนะคะที่ตำรวจบอกว่าอ๋อมันอยู่คนละมุมกันก็ตัวเองอยู่ในห้องกระจกเลยไม่ได้ยินอะไร
นั้นเนี่ยนักข่าวของเราไปขออนุญาตดูมาแอบดูหน่อยว่าห้องขังอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงกลางนะคะอยู่ตรงกลางเลยแบบเนี้ยค่ะก็จากด้านนอกก็มองเห็นได้ชัดเจนนะคะครับป้ายชื่อยังมีชื่อของนายนิวัฒน์เขียนอยู่เลยอ่ะข้อหาเขียนว่าเสพยาบ้ากล้องวงจรปิดก็อยู่หน้าห้องขังสภาพคือพร้อมใช้งานส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับ

การสอบข้อเท็จจริงแล้ว มีคำสั่งย้ายพันตำรวจเอกอนุศักดิ์ศักดาวัชรานนท์ผู้กำกับสภ.น้ำพอง พันตำรวจโทนิพนธ์แปรกลางรองผู้กำกับป้องกันและปราบปรามสภ.น้ำพอง พันตำรวจโทมีเกียรติประพฤติดีสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.น้ำพองให้ไปช่วยราชการที่ศูนย์
ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นแล้วค่ะรอจนกว่าผลการตรวจสอบของคณะกรรมการจะออกมา ย้ายไปก่อนไปช่วยราชการ
เนี่ยนะคะตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้า
ความว่าเขาเมาที่ก่อเหตุเนี่ยเขาเมานี่ ก็เนี่ยมาถึงมาก่อเหตุพลทหารที่อยู่ในห้องขังด้วยกันเนี่ยอันนี้ข้อหาคือฆ่าผู้อื่น
ตนาเนี่ยเพิ่มไปอีก แต่ว่าที่ญาติของ ผู้ที่เสียชีวิตที่เป็นทหารหนุ่มทหารเกณฑ์เนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตคือตอนที่เขาไปแรกๆเนี่ยทำไมนายนิวัฒน์มีข้อหาติดอยู่ที่หน้าห้องคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ย

พยาเสพติดข้อหาเดียวใช่ไหมเพราะว่าไปฟันเข้ามาจนบาดเจ็บสาหัส
ใช่คนที่บาดเจ็บเด็กอายุแค่สิบหกเองอะ
แล้วคุณมีห้องคุมขังตั้งหลายห้อง คนที่แบบก่อคดีหนักขนาดนี้โหดขนาดนี้ คุณเอาญาติเขาไปขังไว้ในห้องเดียวกัน
แล้วคุณก็ไม่ได้ดูความปลอดภัยให้เขาสุดท้ายแล้วเขาถูกซ้อมจนตาย

ญาติเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตสำหรับญาติของหนุ่มทหารเกณฑ์ที่เสียชีวิต
คือป้าของทหารที่เสียชีวิตนะคะคุณป้าภูนศิลป

ว่านี่คือความประมาทของตำรวจด้วยหรือเปล่า

หลานชายป้าไม่ใช่ผู้ต้องหา
แค่ฝากตำรวจว่าให้ควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์หน่อย
เพราะว่าทะเลาะกับญาติแค่นั้นเลย
แต่กลับไปขังรวมกับผู้ต้องหาที่มีคดีติดตัวเสพยาเสพติด
ทำร้ายร่างกายคนอื่นจนบาดเจ็บสาหัส

แล้วแบบนี้พอหลานป้าเขาเสียชีวิตในห้องขังที่สพน้ำพองอะ
ใครจะช่วยเหลือใครจะเยียวยา
ก็เลยไปพบกับเจ้าหน้าที่ยุติธรรมจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ขอคำปรึกษาทั้งทางคดีทั้งการดำเนินการทางกฎหมาย

แล้วก็ไปคุยเรื่องของความช่วยเหลือตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายปี สองพันห้าร้อย
นี่คือคำถามของผู้เสียชีวิตว่า
ตำรวจต้องร่วมรับผิดชอบด้วยหรือไม่เป็นความประมาทด้วยหรือเปล่า
คือผม ไม่อยากจะกล่าวไปถึงสถานีตำรวจแห่งอื่นนะนะ

มันอาจจะเป็นที่นี้ที่เดียวก็ได้ที่มันเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
แต่ว่าทางตำรวจหรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ต้องชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องนี้ให้กระจ่าง
เพื่อให้ประชาชนสบายใจว่าถ้าเขามีอะไรขึ้นมาเนี่ย
ญาติเขาหรือว่าจะตัวคนที่ตกเป็นคนก่อเหตุเองก็แล้วแต่เนี่ย

จะไม่ไปตายในห้องคุมขังของสถานีตำรวจ

เพราะกรณีนี้ถ้าเกิดสิบเวรบอกแค่ว่า
ประตูกระจกผมก็เลยไม่ได้ยิน

แต่มันห้องอยู่ตรงกันเลยนะผมหวังว่าจะเป็นคนเดียวนะ
ผมหวังว่าจะเป็นคนเดียวนะที่เข้าเวรคนนี้นะ